มาดูกรณีที่ฤษีอุดรนะครับที่บอกว่าจะทำพิธีเสริมดวงอะไรนะ
ผมขอก้มอ่านหน่อยเปิดเนินขุมทรัพย์รับโชคแล้วมีการโชว์อนาจารย์
หลอกผู้หญิงจะให้ไปรีสอร์ท แล้วก็มีการอ้างว่าเนี่ยลูกศิษย์เป็นคนดังมีนางแบบคนนั้นคนนี้ปรากฏว่าล่าสุด
เอมมี่แม็กซิมครับ ไปโรงพักแล้วครับไปแจ้งความเอาผิดฤาษีอุดรฮะ ค่ะ
นางสาวอมลวรรณสิริกิติรัตน์นะครับหรือว่าเอมมี่แม็กซิมนางแบบสาวเซ็กซี่ครับ
ไปกับทนายความสิครับแจ้งความกับตำรวจสนประเวศให้ดำเนินคดีกับฤาษีอุดรที่แอบอ้างว่า
คุณเอมมี่แม็กซิมนั้นเป็นลูกศิษย์มีการโชว์รูปถ่ายคู่กันเป็นหลักฐานนะครับ
กล่าวหาว่าคุณเอมมี่นั้นก็เคยทำลักษณะเดียวกับผู้หญิงชาวอุดรธานีที่ทำพิธีเสริมดวงเปิดเนินขุมทรัพย์รับโชคไปก่อนหน้านี้นะครับ
คุณเอมมี่นะครับยืนยันว่าเธอไม่ใช่ลูกศิษย์ของฤาษีอุดร ไม่เคยมีความสัมพันธ์กัน
ส่วนรูปถ่ายที่เอามาแอบอ้างเป็นรูปเก่าเมื่อ สี่ห้า ปีแล้วตอนนั้นเอมมี่เนี่ย
ไปพิธีไหว้ครูฤาษีเตโช แล้วฤาษีอุดรมาขอถ่ายรูป
ก็เลยมาแจ้งความเอาผิดในข้อหานำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
เพราะว่าต้องป้องกันนะครับปกป้องสิทธิของตัวเธอ
และปฏิเสธว่าไม่ขอไกลเกลี่ยด้วยนะกับฤาษีอุดรเนี่ย
ขอให้ไปเจอกันที่ศาลก็แล้วกันจะพิจารณาฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายด้วยครับ
เขาไม่ได้ดูเขาไม่ได้ยอมรับผิดอะไรเลยอะค่ะจนมาถึง
ของเอมมี่เขาอธิบายแล้วมันก็

ขณะนี้นะครับพนักงานสอบสวนรับเรื่องเอาไว้แล้วนะครับ
และจะสอบปากคำแล้วก็จะพิจารณาออกหมาย
เรียกให้ฤษีอุดรเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป นะครับ
หลังจากฤษีอุดรไปออกรายการทีวีชื่อดังนะครับ
ก็ได้ปฏิเสธหลายเรื่องแบ่งรับแบ่งสู้ก็มีนะครับ
บอกเป็นเรื่องจริงบ้างไม่จริงบ้างนี่ครับฤษีอุดร
แต่วันนี้นะครับแม่กลับลำแล้วขอโทษผู้หญิงอายุสามสิบสองปี
ชาวอุดรธานีหรือว่าน้องนิ ยอมรับว่าที่ทำไปเพราะขาดสติ
ขอยอมรับผิดทุกอย่างสัญญาจะไม่ทำอีกแล้ว
จะเลิกทำพิธีกรรมขอความเมตตาจากน้องนิ
อย่าเอาเรื่องเลยเพราะทางฤษีอุดรเอง
ก็จะไปสพนสูงเพื่อถอนแจ้งความน้องนิเช่นกัน
ฤษีอุดรเนี่ยวิดีโอคอลไปขอโทษน้องนิครับ
แต่น้องนิเป็นยังไงคุณผู้ชมอยากดูใช่ไหมฮะ

ปู่ก็ยอมรับผิด ทุกประการที่ปู่ล่วงเกินไป
หรือปู่ขาดความ ขาดความสติ
ที่ ไม่รู้
ก็คือหนึ่งก็คือขอ ขอขมาลาโทษ ของน้อง
แล้วก็ขอคำมาลาโทษของคุณเอมมี่เมซิมด้วยนะครับ
ก็คือผมก็พูดจากใจจริง
ผมก็ยอมรับผิดแล้วนะครับ
ผมก็ขอคำมาในตรงนี้

ฤษีอุดรยังฝากขอขมาลาโทษ
ไปถึงคุณเอมมี่แม็กซิมด้วย
แล้ววิงวอนสังคมไม่เห็นใจนะ

หลังจากนี้จะขอยุติบทบาทฤษีไปก่อนนะ

แล้วก็จะไปตามหมายเรียกของตำรวจสภ.บ้านดุง